คุณผู้ชมค่ะไปติดตามข่าวสารกันต่อนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์
ก่อนหน้านี้มีอดีตนายทหารยศพลเรือเอกเนี่ยนะคะไปกล่าวหาว่า
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เรียกรับประโยชน์ในการซื้อขายตำแหน่งของตำรวจ
ล่าสุดค่ะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ที่จะออกหมายเรียกอดีตนายทหารคนดังกล่าว

พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ

ก็กล่าวถึงการออกหมายเรียกอดีตนายทหารยศพลเรือเอก
ที่มีการสนทนาผ่านแอปพลิเคชันไลน์

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เรียกรับผลประโยชน์ในการแต่งตั้งโยกย้าย
ข้าราชการตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า
กรณีดังกล่าวนะคะตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการ
ซึ่งการเรียกให้เข้าพบตำรวจครั้งนี้
เป็นเพียงการเข้าให้ถ้อยคำเบื้องต้นเท่านั้น
ขณะเดียวกันตำรวจยังไม่ได้มีการประสานงาน
จากอดีตนายทหารยศพลเรือเอกว่า
จะให้เข้าถ้อยคำอย่างไรค่ะ การเรียกครั้งนี้จะเป็นการเรียกเข้ามาสอบถามหรือเรียกเข้ามาแจ้งข้อกล่าวหา เอ่อจริงๆจริงๆแล้ว
นะครับพนักงานสอบสวนนะครับมีอำนาจในการเรียกบุคคลนะครับให้มาให้ถ้อยคำ
ต้องเป็นผู้ต้องหาเสมอไปนะครับ

ก็ขอให้คณะทำงานได้ทำงานก่อนดีกว่านะครับ
ด้านพันตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
หากมีการออกหมายเรียกอดีตนายทหารยศพลเรือเอกคนดังกล่าว
เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนจริง
ทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท ในฐานะพนักงานสืบสวน
จะต้องมีการตรวจสอบรายละเอียดเพื่อยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ในการสนทนาแล้วก็ส่งข้อความ
แต่จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมต่างยืนยันตรงกันว่า
เป็นหมายเลขโทรศัพท์ในการสนทนาเป็นของพลเรือเอกคนดังกล่าวจริงๆ
ขณะที่การทำสำนวนและการสอบสวนในเรื่องต่างๆ
ถือว่าเป็นอำนาจของพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลเรื่องนี้